แล้วก็ไปล็อกคอคุณธนทรนี่จังหวะนี้นะ

หน้าคุณธนทรนี่เป็นปื้นแดง
เรื่องนี้พบตรครับบอกว่า

อย่างเด็ดขาดเลยนะโดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ครับ
ตำรวจจำเป็นจะต้องบังคับใช้กฎหมายในทุกคดีครับ
โดยเฉพาะความผิดที่เกิดขึ้นในสถานที่สำคัญ

ท่านผบตรบอกว่าแม้ก่อนหน้านี้นะ

คนก็สงสัยกลัวว่าเฮ้ยหรือแบบนี้โทษจะเบา

เดี๋ยวต้องมาทบทวนถอดบทเรียนกรณีผู้ป่วยทางจิต
และจะใช้ชีวิตร่วมกับคนในสังคมได้อย่างไร

เพื่อวางแนวทางในอนาคตครับ
ทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ในฐานะที่เป็นโคศกกองบัญชาการตำรวจนครบาน
พลตำรวจตรีจีรสันแก้วแสงเอก

หลังจากที่เอาตัวเคร้อยล้านส่งโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพญาไปแล้วนะ

แล้วหมอก็ประเมินอาการวิเคราะห์เบื้องต้นแล้ว
แต่ว่าทางลูกชายติดต่อขอเอาตัวเคร้อยล้านกลับไปรักษาที่บ้าน

พนักงานสอบสวนก็นัดหมายให้มารายงานตัวอีกครั้งหนึ่ง
พฤศจิกายนต้นเดือนหน้าค่ะ
เดี๋ยวก็จะนำตัวเข้าสู่ขั้นตอนการส่งฟ้องต่อสาร

อันนี้โทษคือคุกไม่เกินเดือนนึงปรับไม่เกินหมื่นนึง
อันนี้โทษเบาหน่อย ค่ะ ฮะ

พนักงานสอบสวนครับยังไม่ได้ระบุข้อหา
ลงไปชัดเจนว่าเป็นการทำร้ายร่างกายถึงขั้นใดนะครับค่ะ
เพราะว่ามันอาจจะเป็นสาหัสหรือว่าเล็กน้อย
แต่ดูแล้วอาจจะเล็กน้อยต้องรอใบรับรองแพทย์ครับ
พิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนในส่วนของเอออันนี้เรื่องใหญ่
คนจัดงานมหากรรมหนังสือแห่งชาติ
ที่ผมบอกไงที่ผมบอกว่าเขาเสียหาย
เสียหายเพราะที่พี่ เบิร์ตถามไงเวลาเกิดเหตุแบบนี้แล้วใครจะอยากไป เออ เอ
เรื่องนี้ครับทางผู้จัดเตรียมจะเข้าแจ้งความเอาผิด
มาดูความเห็นของทนายความหน่อย

ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กตั้งคำถามไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐ
ผู้มีอำนาจในการใช้กฎหมายว่าทำไม
ทำไมถึงปฏิบัติแตกต่างจากตัวตึงระยองหรือว่าคุณ นกน้อย อืม
ทั้งๆที่มีกฎหมายรับกฎหมายรองรับพรบสุขภาพจิต พุทธศักราช
ให้อำนาจหน้าที่เจ้าพนักงานสามารถคุมตัวผู้ป่วย
นำไปรักษาหรือบำบัดคัดแยกได้ตามกฎหมาย
ทนายเกิดผลเนี่ยบอกว่าทำไมถึงนิ่งเฉยล่ะ
นอกจากนั้นยังตั้งคำถามอีกว่าทำไมทางครอบครัว

ญาตินี่แหละจะโดนดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญาได้
แต่คุณผู้ชมเรื่องของการอ้างว่าป่วยจิตเวทเนี่ย

ท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตท่านเคยบอกนะว่า ค่ะ
ตอนก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมถ้ามีช่วงใดช่วงหนึ่งที่คนก่อเหตุ
สำนึกรู้ผิดชอบชั่วดีก็ต้องรับโทษนะ
แต่ทางศาลท่านเนี่ยอาจจะพิจารณาพิจารณาโทษที่ลดลงมาหน่อย อืม
นะครับอะไปดู